ไทยรัฐนัดคุยวันนี้นะคะเรามีนัดกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณเต๋าภูสินค่ะ
ตอนนี้กำลังดังคักอีหลีนะคะ
กับละครที่เล่นกับณเดชน์แล้วก็น้องโบเมลดาเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันทุกเรื่องราวทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องความฮาด้วย
จะเป็นยังไงไปชมกับไทยรัฐนัดคุยกันเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มีนัดคุยกับนักร้องหนุ่ม
โอ้โหแต่ว่าตอนนี้บทบาทการเป็นนักแสดงของเขาโดดเด่นมากจริงนะคะ
อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะไทยรัฐนัดคุยกับน้องเต๋าภูสิน

สวัสดีค่ะ

เออต้องบอกว่าตอนนี้น้องเต๋างานเยอะมากจริงนะคะ
ละครที่ที่กำลังออนอยู่ตอนนี้ต่างช่องมีเรื่องอะไรกันบ้างคะ
จันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับ
เรื่องผู้ใหญ่สันกำนันศรีนะครับ เวลาทุ่มหนึ่งนะครับค่ะ
อันนี้ก็เป็นบทบาทที่แตกต่างนะครับ

ในเรื่องนะครับก็จะคอยช่วยเหลือคนในชุมชนดอนแจ่ม
อันนี้ก็อยู่ในส่วนของช่องวันครับผู้โดยสารกำนันสี
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่องมนรักน้องผักกะแยงทางช่อง
โอ้โหแล้วจะบอกว่าละครแต่ละเรื่องคุณผู้ชมเรตติ้งดีหมดเลย

ค่ะเป็นไงคะเรื่องนี้ในบทมีลูกด้วย
โอ้โหในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
แบบว่าหนักเพราะว่าเราต้องแบบมีบทดราม่าด้วย
แล้วก็ มีบทที่ต้องเป็นซีนอารมณ์อะไรอย่างนี้ครับซึ่ง
เป็นค่ายที่แบบสุดยอดมากแล้ว
แล้วผมเป็น นักร้องอะครับ ผมไม่ใช่นักแสดงไงผม รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เข้าไปเล่นมันก็มันก็ดีแล้วอะไรค่ะ อ๋ออ๋อ
บทบาทอะไรก็ค่อยว่ากันแต่ว่าพี่ออฟเขาก็แบบน่ารักมากครับกับเรื่องนี้
และบทบาทก็ค่อนข้างที่จะน่าสงสารด้วยครับ มีลูกด้วย มีเมียด้วย

ใช ทำไมเมียนอ่ กใจคะในเรื่องน่ะทำไมเมียนอกใจคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าดีเกินไป หรือเปล่า เรามันไม่ดี ตรงไหนคะ
ดีเกินไปครับ ดีเกินไป ค่ะ

แล้วตัวจริงล่ะคะดีเกินไปบ่คะ
ตัวจริงก็มีดีบ้างร้ายบ้างครับผมแล้วแต่ก็คือหลง
แต่แต่ว่าเห็นในละครมนต์รักหนองผักกะแยงบอกภาษาอีสานม่วนเลย ยาว

แม่นครับ เป็นไงคะเหมือนได้กลับบ้านเลยไหมคะ
คือต้องบอกว่าเราจะผ่อนคลายความเป็นตัวเองได้ เพราะว่าเราเราเล่นเป็นตัวเองก็คือ
เขาบอกภาษาอีสานนะครับในการในการเล่นละครมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าคลายความ กังวลไปได้ระดับหนึ่งนะครับL ความ ดี
เพราะว่า เราได้เล่นกับแบบแต่ละคนอย่างพี่แบร์อย่างเงี้ยอย่างน้องโบเมลดาอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนเขาก็แบบมีฝีไม้ลายมือที่แบบชัดเจนอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับผม ตื่นเต้น ครับ อะอย่าง พี่แบร์คุณณเดชน์อะค่ะ พี่แบรี่นะคะเพิ่นบอกภาษาอีสานได้มีสอนเฮาอยู่บ่ค่ะ
โอ้โห เราเนี่ย speak แบบ speak แข่งกันเลยครับ คือต้องบอกว่าพี่แบร์เป็นคนที่พูดภาษาไทย กลางเนี่ยก็ชัดเจน
แล้วก็พูด ภาษาอีสานก็แบบชัดเจนมากนะครับแล้วก็ เป็นผู้ชายที่น่ารักเป็นพี่ชายที่น่ารักมาก ค่ะ อ๋อ

เว้าภาษาอีสานแบบคล่องหลาย

หรือว่าเราฝึกกันเองในกลุ่มเพื่อนเรานี่
ฝึกกันเองครับจริงน้องโบเขาก็เป็นเป็นนักร้องด้วยนะคือครับ

เพราะว่านักร้องเขาจะรู้แบบวิธีการแบบ

ครับแต่ว่าก็จะมาปรับกันหน้าเสร็จ
ว่าพี่เต๋าคำนี้โบพูดถูกไหมอะไร
ก็ช่วยบอกกันหน้าเซ็ตครับ

ไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่ามันรู้สึกว่าถ้ามันถึงเวลามันก็จะมาเอง
ก็โสดบ้างมีบ้างครับ

ใช่ครับ แต่ว่าแบบ รู้สึก ในวงการไหมคะในว

ท้ายแล้วอยากฝากอหย่างถึงแฟนๆบันเทิงไทยรัฐบ้างไหมคะเป็น

หรือว่าจะร้องเพลงให้ฟังสักหน่อยเนี่ยก็ได้
ฝากด้วยนะเออ ครับ
กับเต๋านะครับก็ขอฝากนะครับ
ฝากความห่วงใยแล้วกันเนาะ นะครับ อืมค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโควิดนะครับ

ซึ่งก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับผม
ทุกคนก็หนักรวมถึงผมก็หนักคือ
แต่ว่าคือเราก็ไม่แบบผมก็ไม่อยากจะออกมาบอกคนอื่น

แล้วก็โดนยกเลิกงานอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็รอวันที่บ้านเมืองเรากลับมาแข็งแรง

ก็อยากสิฝากให้คนที่ท้อแท้นะครับ

อยากสิให้มองว่าสุดท้ายแล้วอะ
ฟ้าหลังฝนมันก็สิสวยงามเสมอครับ

ให้ฟังแหน่จักหน่อยได้บ่

เต้นข้างๆเจ้าแน่เด้ออะขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่
หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องลา มีใจให้เจ้ายกแขนอะมีแฟนให้เจ้ายกขาอ้ายอยากขอต่อเวลารถแห่สิได้อยู่นำเจ้าโดนโด โอ้ วันนี้นะคะเรียกว่าคุยกันเต็มอิ่มเลยกับน้องเต๋าภูศิลป์นะคะ
ขอบคุณหลายเด้อค่ะ ขอบคุณครับ

และนี่คือทั้งหมดของไทยรัฐนัดคุยวันนี้
นะคะ เดี๋ยวเราส่งต่อไปที่สตูดิโอกันเลยค่ะ